วันแต่งงานแล้วจ้า
หมากปรินและคิมเบอร์รี่
คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดง
หมากปรินแล้วก็คิมเบอร์รี่ของเราเนี่ย
เขาควงกันออกงานรับทรัพย์ก่อนแต่ง

งานเขาจัดใหญ่ต้องรับทรัพย์ก่อน
ออกงานคู่ทั้งทีก็จัดซีนหวานให้เหล่า เอฟ ซี ได้ฟินกันเลยดิ

นี่แหละค่ะบอกเลยว่าหวานหยาดเยิ้มหยดย้อยกันเลยทีเดียวเชียวนะ
และในงานนี้เองค่ะหนุ่มหมากเขาขอระบายความอัดอั้นตันใจหน่อย
เกี่ยวกับแฟชั่นธีมฮาโลวีนที่สาวคิมถ่ายล่าสุดอะปกติฮาโลวีนเขาก็แต่งเป็นผีแฟนทรงแฟนซี
แต่เนี่ยนี่มันแฟนเรานะเตงแต่งเบอร์นี้แล้ว
หล่อ เซ็กซี่มากคุณผู้ชมนะแล้วหมากเนี่ยก็แซวออกสื่อว่าชุดที่ใส่เนี่ยมันโป๊มาก คือ
จนหนุ่มหมากต้องขอสกรีนทุกรูปก่อนจะโพสต์ย้ำเลยนะคิมไม่ใช่ลงสุ่มสี่สุ่มห้าได้นะ

แต่ว่าเรื่องความสวยมันปฏิเสธไม่ได้จริง
ส่วนน้องคิมเองก็ขอเอาคืนด้วยการแซวกลับว่า
หมากเองก็ขยันโชว์ไม่แพ้กันนะคะ
แต่ก็ยอมให้โชว์ได้ถือว่าเป็นการแบ่งปันจ้า

จริงมีรูปที่ยิ่งกว่านั้นอีก

เราเป็นภรรยาของเขาจะมาปล่อยให้ใคร
โอ๊ยเขาก็โชว์มาตลอดอะ
เขาก็จะแบบแอบโชว์ตลอดเรื่อยอยู่แล้ว
เมื่อไหร่ที่ฟิตอะไรอย่างนี้เขาก็จะถอดเสื้อโชว์

นะ โครงการพิมพ์
นะเป็นไงล่ะก็ไม่ได้ห่วงนะแบ่งปัน ใจดี
ส่วนเรื่องความพร้อมงานแต่งคุณผู้ชมค่ะนับถอยหลังพร้อมกันได้เลย

ทั้งคู่บอกว่าชิลแล้วจ้ะปล่อยจอยเลย
เพราะว่ามีพี่ทีมงานที่มากประสบการณ์ช่วยจัดการให้
ก็อยากให้เป็นงานที่ทุกคนนะมาร่วมงานด้วยกัน
โดยเฉพาะคนที่ทั้งหมากทั้งคิมรักนั่นเองจ้า
งานที่โคโม่เครียดจริงค่ะแต่งานนี้
ไม่เคลียร์ใช่งานนี้คือเราพูดเลยว่าเรามีอ่า
คนที่ทำเป็นมาช่วยเราเยอะมากทำให้เราสบายใจ
ใช่ แล้ว ค่ะ ก็คือทุกคนก็ ได้ มากๆ เลยครับ

คาดหวังอะไรจากภรรยาคนนี้บ้าง โอ้ยไม่นะครับ
ไม่ครับ ไม่คาดหวัง

แค่โชคดีที่สุดในโลกแล้วแค่นั้นเองครับ

ตอบเขาหวาน ชุดยกน้ำชาค่ะ